เรื่องราวต่อไปนี้ต้องบอกว่าเป็นความรู้เป็นคำเตือนเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
เวลาขึ้นเครื่องบินห้ามไปพูดคำว่าระเบิดหรือว่าบอมเด็ดขาด

หนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีเขาบอกว่าเขารู้เท่าไม่ถึงการขณะ
ขึ้นเครื่องบินดันไปหลุดป่าพูดคำว่าระเบิด
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
แน่นอนหนุ่มคนนี้ถูกตำรวจจับนะฮะตำรวจภูทรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
จังหวัดสมุทรปราการเชิญตัวชายคนนี้แหละฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของสายการบินไทยสมายแจ้งว่าชายคนนี้
พูดคำว่าระเบิดพูดอยู่ในท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ขณะกำลังเช็คอินเพื่อจะขึ้นเครื่องบิน
เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นนะพูดก่อนจะขึ้นเครื่องใช่
ชายคนนี้บอกว่ากำลังจะเดินทางไปไหว้พระที่พม่านะฮะ
แต่เกิดมีปากเสียงเรื่องที่ทางของสายการบินที่มีการเลื่อนไฟล์ขากลับ

ใช่คือพนักงานเขาก็ถามตามปกตินั่นแหละว่าแบบ
ก่อนที่จะโหลดกระเป๋ามีสิ่งของต้องห้ามห้ามโหลดใต้ท้องเครื่องบินหรือไม่
แต่ทีนี้คนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าผมก็รู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วตอนนั้นก็หงุดหงิดเพราะว่ามันเลื่อนไฟล์ทขากลับของสายการบินไง
ก็เลยพูดบอกว่าสิ่งของต้องห้ามไม่มีหรอกมีแต่ระเบิด
นั่นไงคำนี้หลุดพูดไประหว่างการโหลดกระเป๋าคุณผู้ชม
ซึ่งคือถึงแม้จะยืนยันว่ารู้เท่าไม่ถึงการแต่พูดไปแล้ว
แต่ก็โดนเรื่องของข้อหาไปเรียบร้อย
ไปฟังเสียงของผู้โดยสารคนนี้หน่อยครับ
เขาก็โหลดกระเป๋าตามปกติอะไรธรรมดานะครับ
แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามว่ามี power bank แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กอะไรไหมในกระเป๋า
ผมก็บอกว่าไม่มีครับแล้วด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
เราก็เลยหลุดปากไปว่ามีระเบิดครับคือพูดเล่น
แล้วเราก็บอกแล้วน้องเขาก็ตกใจแล้วเขาก็บอกว่า
ผมก็เลยบอกว่าขอโทษครับคือเราไม่รู้เรื่องจริงอะไรแบบนี้
ก็เลยเกิดเกิดเรื่องเป็นใหญ่โตโหฬารอะไรแบบนี้หนูก็เลยงงไงครับถึงขนาดนี้เลยอะไรแบบเนี้ย
ว่าเราเราพูดด้วยความที่เราไม่รู้และเราก็ให้การตรวจสอบ
แล้วก็บอกว่าถ้าพี่ไม่มั่นใจก็เรียกพวก หน่วยหน่วยของการตรวจสอบ
คือกระเป๋ายังไม่ได้ไปไหนเลยเรียกหน่วยการตรวจสอบมาตรวจสอบได้เลย
แล้วก็ค้นตัวได้เลยเพราะทุกคนยังอยู่ตรงนั้นหมดทุกอย่างอะไรแบบเนี้ย
เสร็จปุ๊บเขาก็มาผมก็ยืนมามาก็มายืนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตรวจสอบพอตรวจสอบเสร็จเอาหมามาดมอะไรทุกอย่างมาดมก็ไม่มี
เพราะเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นไงครับแต่ว่าด้วยที่เราพูดไปเนี่ย
เรารู้เท่าไม่ถึงการและเราก็เป็นการพูดเล่นแล้วหลุดออกไป
พี่สาวก็ด่าพอพี่สาวด่าเสร็จปุ๊บสายการบินเอาเรื่องจริงจังเลย
แหละฮะก็ต้องบอกคุณผู้ชมไว้นะมันเป็นเรื่องของกฎหมายสากล
ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนทำอะไรในสนามบินห้ามพูดคำว่าระเบิดเด็ดขาด
ถ้าเขาได้ยินมาก็ถูกเรียกเชิญตัวไปสอบสวนแบบนี้แหละ
แล้วมันวุ่นวายไงบางทีมันก็ทำให้ไฟล์ทดีเลไปอีก
เพราะว่าก็ต้องเอากระเป๋ามามาเริ่มตรวจสอบ
ถ้าคุณไปพูดบนเครื่องบินนะทุกคนต้องลงเอากระเป๋ามาสแกนใหม่หมดเลย

คำพูดเรื่องระเบิดถือเป็นคำที่ต้องห้าม

เพราะว่านอกจากทำให้คุณทุกคนที่เดินทางเสียเวลาแล้ว
จะต้องยกเลิกการเดินทางด้วย
ผู้พูดเองยังต้องถูกดำเนินคดีด้วย
ซึ่งที่ผ่านมาอันนี้ไม่ใช่เคสแรกนะ

กำลังจะขึ้นเครื่องกำลังจะบินนี่แหละ

ฝากเตือนนะทุกคนครับที่ไปใช้บริการทุกสายการบิน
ห้ามพูดคำต้องห้ามเด็ดขาด
ไปฟังเสียงของท่านภูมิในการสุวรรณภูมิครับ
อันนี้เป็นหลักสากลของของการบินอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายของแต่ละประเทศเนี่ยเรามีบัญญัติอยู่แล้วว่าคุณห้ามพูดอะไรบ้างยังไง การเช็คอินครับเวลาที่
ผู้โดยสารจะเดินทางเอากระเป๋าไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินใดๆก็แล้วแต่เนี่ยแล้วไปพูดกับพนักงานที่ทำการเช็คอินว่ากระเป๋ามีระเบิดนั่นต้องความผิดทันที
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและเป็นการไม่บังควรอยู่แล้ว

ล่าสุดนะฮะตำรวจแจ้งข้อหากับหนุ่มรายนี้ฐานแจ้งข้อความหรือส่งข่าวสารซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นเท็จแต่การนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในท่าอากาศยานหรือผู้ที่อยู่ในอากาศยานระหว่างบินตื่นตกใจนะโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคุณผู้ชมดูโทษนะมันหนักมากนะ
ครับ นอกจากนี้หนุ่มคนนี้เขายังอ้างชื่อว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทของดาราก็คือคุณอาร์ตพศุตม์ด้วยก็ต้องเนี่ยนะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ค่ะ ก่อนหน้านี้ไทยสมัยก็เจอเหตุการณ์แบบนี้มามาบ่อยเหมือนกันนะอย่าง ล่าสุดกุมภาพันธ์ชาวเยอรมันก็บอกเหมือนกันว่ามีระเบิดเพราะเมาเบียร์ ก็พลั้งปากพูดไปอันนี้ก็ต้องระวังคำนี้พูดไม่ได้เลย นะคะ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ อืม